เหตุการณ์ถนนซุดเมื่อวานนี้เรานำเสนอไปแล้วหนึ่งครั้ง
เหตุการณ์ถนนซุดเมื่อวานี้เกิดจากน้ำแรง
แรงพอแรงซึ่งคลองนี้ไปติดอยู่กับถนน
ถนนนี้ซุดลงมาเลยนะคะประชาชนเขาบอกเดินได้
แต่ขับรถสัญจรไม่ได้นะคะ
วันนี้มีเหมือนกันนะคะที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ
ชาวบ้านร้องเรียนเข้ามาเรื่องถนนซุดตัวยาวถึงสองร้อยเมตรเลยนะคะ
สัญจรไปมาไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าขาดนี่คือ
นี่เกือบจะกึ่งกลางถนนเลยนะคะ
สภาพที่เห็นเป็นถนนในหมู่บ้านสายท่าเนื้อวังปลา
พื้นที่หมู่ที่สี่ตำบลอำแพงอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
เกิดการซุดตัวเป็นทางยาวแบบที่เห็นนี่แหละค่ะจนต้องปักป้ายห้ามผ่าน
เนื่องจากซุดตัวอย่างหนักโดยตรงจุดที่มีการซุดตัวมากที่สุด
ความยาวนี่ประมาณห้าสิบเมตรซุดตัวลงไปข้างหนึ่งของถนนลึกประมาณสองเมตร
ขอบถนนนี่ดินเขาก็พังทลายลงไปด้วยนะคะไปทำความเสียหายให้กับบ่อเลี้ยงปลา
ซึ่งอยู่ริมถนน นอกจากนี้มีรอยแตกร้าวความยาวรวมทั้งหมดแล้ว สองร้อย เมตรค่ะ
นายจันสุขสายันผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่นะคะ
บอกว่าเส้นทางนี้ก่อสร้างด้วยงบประมาณของอบตอำแพงก่อสร้างแล้วเสร็จ

แสดงว่าเพิ่งเสร็จนี่เองนะคะแล้วก็มีการส่งมอบเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าสร้างเสร็จได้ไม่นานเท่าไหร่เท่านั้นไม่นานเท่าไหร่นะคะถนนก็ทรุดตัวลงมาอีก
ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนเป็นอย่างมาก
นายเวียรพัฒน์ทองมากค่ะเป็นประหลัดอบตอำแพง
เปิดเผยว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการสรุปหาสาเหตุที่ชัดเจนนะคะ
เพื่อให้ผู้รับเหมาดำเนินการซ่อมแซมต่อไปค่ะ ครับ ก็แจ้งผู้รับเหมามาซ่อมแต่ผู้รับเหมาบอกว่าให้ตรวจสอบ เรื่องสภาพพื้นที่ผิวแล้วก็ให้หน่วยในนี้หน่วยงานได้
ได้ประสานทางโยธาตึกออกแล้วก็จะดำเนินการต่อไปนะครับ คือแจ้งโยธารอผลจากโยธา นะครับ ตอนนี้พอทราบสาเหตุเบื้องต้นยังคะว่าเกิดจากอะไรกันแน่คะ ก็ ก็สาเหตุก็มีปัจจัยหลายอย่างครับ เพราะที่สภาพเดิมเนี่ยมันเป็นบ่อปลาแล้วช่วงก่อสร้างเสร็จเนี่ย อ่าเขาดูดดูดน้ำ ดูดน้ำไปบางส่วน
ทำให้ระดับน้ำลดลงนะครับถ้าเกิดการเคลื่อนตัวก็มีผลหลายๆเรื่องนะครับประกอบกัน
ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมนะคะบอกว่าถนนเส้นนี้นอกจากซุดแบบภาพที่เห็นแล้ว
ยังเคยมีชาวบ้านตกลงไปขาหักกระดูกแตกมาแล้วด้วย
นะคะขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านเส้นทางนี้เนี่ยเป็นคนนี้ค่ะ ครับ